ชาวเน็ตเขาฝากถามมาว่าเนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ย
เสื้อกาดหรือว่าเสื้อเกราะเกราะเนี่ยหมายถึงเสื้อเกราะ
เพชรเจ็ดสีนะใส่แล้วทรงพลังไง คุณนึกออกไหมคะเสื้อกาดใส่แล้วทรงพลังอ๋อเหรอฮะ
ค่ะต่อยผู้ชายคนหนึ่งคว่ำร่วงจากรถแบบนี้ค่ะ

มันเมาพี่ผม
ปล่อยมึงลงมา ลงมาเนี่ยลงมา
เอารถพี่ขอพี่ เฮ้ย พี่ พี่ใจเย็น
มาไอ้ไม้มาดิ ไปหนุ่มขึ้นรถ

คุณต้องเอาเขาออกมากันไว้ส่งเขากลับบ้านก็แค่นั้น
ต้องทำตัวเป็นกรรมการกลางแล้วก็คืออย่าไปตัดสินนะ
คือต้องเคลียร์แล้วให้จบแบบสวยไม่ใช่เคลียร์แบบแบบเมื่อกี้